ไปที่วัดทัพกระดานนะคุณชนะ
เนี่ยไปงานแม่พึ่งกันดีกว่าเพราะว่า
คุณเพชรได้เปลี่ยนเครื่องแต่งกาย

ไปกันที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
บรรยากาศที่วัดค่อนข้างคึกคักเป็นพิเศษนะคะ
เมื่อลูกเพชรพุ่มพวงทายาทคนเดียวของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์

พร้อมด้วยโอ่งสลักจิต
ไก่จันจวงและจิ๋มดวงใจ

ไปเปลี่ยนชุดใหม่เป็นสารีสีม่วงแล้วก็มีเครื่องประดับด้วยนะคะ
เปลี่ยนหุ่นหุ่นที่หนึ่งและหุ่นที่สิบสามของแม่พึ่ง
ไม่ได้เปลี่ยนแค่ชุดค่ะคุณยังมีทีมช่างแต่งหน้า
มาแต่งแต้มความสวยงามเติมสีสันให้กับหุ่นแม่พึ่งด้วย
ชอบตรงนี้แหละมีช่างแต่งหน้าด้วยไง
สวยสมจริงอะเหมือนกับมีชีวิตเลยนะคะ นะคะ สวยเนอะ
เปลี่ยนทั้งสองหุ่นแบบนี้ค่ะครับไม่แค่นั้นงานนี้งานใหญ่
มีทีมงานมาช่วยจัดดอกไม้จัดตกแต่งสถานที่ต้อนรับเทศกาลวันแห่งความรักนี้ด้วยนะคะ
เป็นการร่วมลำลึกถึงการเสียชีวิตย่างเข้าสู่ปีที่สามสิบเอ็ดของแม่พึ่งนั่นเอง
อ่าอ่าอรุ้งลูกปอง
จ้า ได้ยัง ได้แล้วออกมาเป็นแบบนี้

หยิบออกมาเป็นอะไรคุณผู้ชมจับจ้องดูเอาเองนะคะ

ยังไงก็คิดว่าจะนำสิ่งที่คุณเพชรเนี่ย
จับออกมาแล้วไปเสี่ยงเลขเสี่ยงโชคกันในช่วงกลางเดือนนี้
คุณชี้คุณเชื่อไหมตอนนี้คุณผู้ชมที่รอจะดูอยู่
เพราะว่าเพ่งกันใหญ่เลยนะคะ เผลอเดินมาหน้าจอด้วยเนี่ย
พยายามดูใกล้อะ พยายามแบบ

แฟนเพลงแฟนเพลงบอกอุ้ยถ้าคุณเพชรอะ

จับได้อะไรล่ะคุณแอบดูเอาเองแล้วกัน

นี่ออกมาแล้วครบแล้วนะคะ
สามปองจะสมปองหรือเปล่า
ก็รอลุ้นกันแต่ว่าไปนะ

ไหมล่ะ นะคะก็เป็นความเชื่อแล้วกัน
คิดเอาเองแล้วกันว่าจะเชื่ออะไรยังไงนะคะ